ไปเชียงใหม่มีของดีของเชียงใหม่มาฝาก
เป็นผัดไทยสูตรห่อไข่แบบโบราณกว่า สามสิบ ปี อร่อย
เด็ดแน่นอนเห็นไหมไม่ได้อู้
นี่คือร้านผัดไทยห่อไข่คุณยายค่ะ
แค่ชื่อก็การันตีได้ว่าอยู่มายาวนานมาก

ตั้งอยู่หลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่
เป็นร้านที่เป็นขวัญใจของนักศึกษาที่วิทยาลัย

ใครไปแวะกินเนี่ยก็ต้องลงโซเชียลแชะกันไปนะจ๊ะ
อุ๊ยเจ้าของร้านก็คือนางเตือนใจชัยบุญลืออายุแปดสิบสองปี

ทำให้ผัดไทยของสูตรคุณยายเหนียวนุ่ม
ก็คือการที่ต้องหมักเส้น

หมักเส้นกับน้ำมะขามเปียกสูตรพิเศษเอาไว้คุณ

และที่สำคัญก็จะมีถั่วคั่วใหม่
โป๊สับอย่างดีอร่อยกลม
ผัดได้ที่ก็จะนำมาห่อไข่
โดยทำไข่ให้เป็นแพร่ใหญ่เต็มกระทะเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูนะเราจะมีภาพว่ามันน่าทานขนาดไหนนะคะ
ห่อเสร็จป๊าบเนี่ยเสิร์ฟแบบร้อนเลย
นี่โอ้โหน้ำลายไหลแล้ว
อร่อยแบบเขาบอกว่าแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย
เอาล่ะไปเชียงใหม่แล้วแวะไปหาคุณยายกันได้เลยนะคะ
ผัดไทยห่อไข่คุณยายหลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาเจียงใหม่จ้า

ไม่ยากไม่ยากเพราะว่าร้านนี้เนี่ยโด่งดัง

ผัดไทยห่อไข่คุณยายเห็นไหมบอกแล้ว

แค่อู้กำเมืองเก๋ย